เกิดจากความเมาเหมือนกันนะคะ ที่ชลบุรีค่ะเมื่อคืนนี้มีแรงงานชาวเมียนมา ครับ
เลิกงานแล้วนั่งดื่มเหล้ากันต่อ พอดื่มเหล้าเมาค่ะอืม
พอเมาพูดจาไม่เข้าหูกันค่ะลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้
พอเมาแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนในวงเล่าเนี่ยไปแซวภรรยาเพื่อน
แต่เขาบอกว่าคือแซวบ่อยเคยแซวแบบนี้หลายทีแล้ว
แล้วก็แซวในเชิงแบบชู้สาวในเชิงแบบหมาหยอกไก่อะไรแบบนี้
แล้วตัวสามีเขาก็ไม่พอใจความมีดแทงตายเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูสิคะ เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพบวินจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตายก็ไปตรวจสอบนะคะ
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างค่ะอยู่ริมถนนสายสาม
ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา ผู้เสียชีวิตคือ
นายทุนวินอายุยี่สิบแปดเป็นชาวเมียนมานะคะ
หงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นถูกแทงที่ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
ฝ่ามือทั้งสองข้างแล้วก็มีแผลเล็กน้อยหลายแผลเลย
ใกล้ใกล้กันมีมีดตกอยู่นะคะมีขวดเหล้าขาวมีแก้วน้ำ
มีข้าวของกระจายอยู่เต็มพื้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้
เพื่อเป็นหลักฐานนะคะอันนี้คือสิ่งที่เจอในที่เกิดเหตุ
คือมีดเนี่ยหักสองท่อนเลยคุณผู้ชมครับมีขวดเหล้าขาวมีแก้วน้ำ
คนก่อเหตุก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะสัญชาติเมียนมาเหมือนกัน
ชื่อว่านายหม่องเออายุสามสิบเจ็ดคือจริงแล้วก็ทำงานด้วยกัน
ห้องพักอยู่ติดกันดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
แต่เนี่ยค่ะ มาก่อเหตุแบบนี้ คือตำรวจนำตัวไปสอบสวนนะคะ
ตอนที่ตำรวจนำตัวไปยังเมาอยู่เลยนะคะกลิ่นเหล้าคือคลุ้งเลย
แต่ก็ยังพอมีสติพอให้การได้นายหม่องเอยอมรับสารภาพ
ว่าเอามีดแทงนายทุนวินจนเสียชีวิตจริงจริง ในหม่องเอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุซื้อเหล้าขาวมาดื่มกับผู้ตายในห้องพักที่อยู่ในแคมป์คนงาน
พอเมาได้ที่นายทุนวินผู้ตายแซวภรรยาเขา
หม่องเออ้างว่าคือแซวเป็นแบบเชิงชู้สาวอะเป็นแบบหมาหยอกไก่เป็นแบบแทะโลมอะ
เขาโมโหแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ในทุนวินผู้ตายเนี่ยนะคะเคยพูดจาแซวภรรยาเขาแบบนี้หลายรอบมากแล้ว
แต่คราวนี้เมาด้วยคราวนี้หึงหวงหนักมากเลยทะเลาะกันในวงเล่า
นายทุนวินก็กลับเข้าห้องพักไป นายมองเอหยิบมีดทำครัวในห้องตัวเอง
บุกพังประตูเข้าไปเลยพังประตูเข้าไปในห้องนายทุนวินเอามีดแทงนะคะ
แล้วมันเข้าจุดสำคัญคือตัดคั่วหัวใจจนเขาเสียชีวิตนะคะ
คะ คือก็มีดอยู่ที่ห้องก็ยังเหมือนเดิมคือมีดมีดอยู่ที่ห้อง ใช่ตอนนี้ที่ผมขึ้นไปดูมันมีแต่ตัวตัวมีดแต่ด้ามมันไม่มี คือตรงด้าม
จับอะ ตรงด้ามจับอยู่ไหน มีค่ามีค่าเนี่ย
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุ
วันนี้ทางเจ้าของแคมป์คนงานไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำด้านในนะคะ
เพราะว่าทางแคมป์เพิ่งรับคนงานเข้ามาใหม่อยู่ระหว่างการกักตัว
เพื่อดูอาการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัยอะค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วทั้งผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ เขาเป็นเพื่อนกัน เขาอยู่ห้อง
อยู่ได้สิบกว่าวันเองค่ะคือทางพนักงานรักษาความปลอดภัยบอกว่าก็ไม่ได้รู้จักทั้งคู่หรอก
คนงานเขาก็ไม่ค่อยจะมายุ่งอะไรกับใครเช้าไปทำงานเย็นกลับมานอน
ที่สำคัญคนงานสลับสับเปลี่ยนกันเยอะมากมีคนงานทั้งสามร้อยกว่าคนที่แคมป์นี้นะคะ
รอปภบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่เห็นคือรู้แต่ว่าหลังเกิดเหตุนะคะ
ผู้ก่อเหตุพยายามจะหนีด้วยนะครับพยายามจะหนีออกจากแคมป์
คนงานรอปภมาช่วยกันจับไว้จนตำรวจมาแล้วก็รวบตัวไปโรงพักอะค่ะ
น่าจะมาพ้นวิ่งแหกออกมานี่ก็พากันสกัดคนร้ายก็วิ่งหนีมาเนี่ย
ดีนะมันไม่มีมีดถือไม่ถือมีดมาด้วยถ้าถือมีดมาด้วยเราพอคนนั้นเจ็บ แน่นอนเลย
แน่นอนมันวิ่งเข้าไปคว้าแขนแล้วมันสะบัดอะไรไม่รู้แกล้มเนี่ย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับทางกู้ภัยนะคะนายปฏิพานบุญยี่อายุสี่สิบ
กู้ภัยบอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปที่เกิดเหตุทันทีเลยค่ะ
ซึ่งตอนไปถึงคนที่ถูกแทงเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เพราะว่ามันเข้าจุดสำคัญตัดคั่วหัวใจพอดี
แต่ในห้องเนี่ยนะคุณผู้ชมกู้ภัยบอกว่าเลือดเนี่ยเต็มเลย
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
คือคนงานในแคมป์เนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนกัน
มาทำงานในแคมป์พร้อมกันหลังเลิกงานไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มด้วยกันเป็นประจำ
พักหลังเนี่ยผู้ตายเวลาเมาก็ชอบแซวภรรยาของผู้ก่อเหตุจริง

เรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องของความเมาบวกกับความหึงหวงค่ะ
คนที่ลงมือแทงเนี่ยเหมือนไปพังประตูห้องเขา
ใช่แล้วก็จากที่คนแถวนั้นให้การมานะ
เขาบอกว่าสองคนนี้เริ่มมีปัญหากันบ่อยมาช่วงหลังเนี่ย
ก็คือเวลานั่งดื่มด้วยกันกินเหล้ากันเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ย
มักจะชอบพูดถึงเมียเขา ทางนี้ก็เลยเริ่มมีอาการหึงหวง
เหล้าขาวสี่สิบดีกรีตัวแรงด้วยต่างคนต่างเมาอย่างเนี้ย
ก็ฟัดเหวี่ยงกันดูสภาพในห้องแล้วของขจัดกระจายเต็มหมดเลย โอ้โห
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้านะคะฆ่ากันตายทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนคนงาน
อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันสนิทกันแท้แท้ ผู้กำกับสพบวินค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกประพลพัฒน์ปยาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุนำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
แล้วก็ต้องนำพยานนำภรรยาของผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำด้วย
คือผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพแล้วก็บอกว่าสาเหตุก็คือหึงห่วงนี่แหละ
ผู้ตายมาแซวภรรยาเขาตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชนบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตอนนี้ก็ต้องประสานญาติให้มารับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่ด้วยความที่ผู้เสียชีวิตก็เป็นแรงงานต่างด้าว ครับ
ถ้าไม่มีญาติเนี่ยค่ะก็จะต้องฝากศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าญาติจะสามารถมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้หรือเปล่าด้วย